สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

จากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนแน่นอน

เรื่องของฝนฟ้าขนองลมแรง
รวมไปถึงลูกเห็บที่ตกในหลายพื้นที่
อีกหนึ่งสัญญาณที่เข้ามาบอกเราว่า

ก็คือแมลงหรือว่าสัตว์ต่างนั่นเองครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัญหาเลยทีเดียวนะครับสำหรับแมลงเม่า
เข้าตามบ้านเรือนประชาชนก็สร้างความรำคาญ
หลายคนบอกว่านี่เป็นสัญญาณบอกถึงการเปลี่ยนแปลงฤดูหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอากาศหรือเปล่า
รวมไปถึงหลายคนก็กังวลนะครับมีแมลงเม่าแบบนี้เยอะแบบนี้
ปลวกจะเยอะหรือเปล่าวันนี้มีคำตอบนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงฤดูครับหรือว่าพื้นที่ที่มีความชื้นมากๆ
หรือว่ามีความกดอากาศเปลี่ยนแปลงพวกแมลงเม่าครับ
ซึ่งเป็นตัวเต็มวัยของปลวกก็จะออกมาจากรังเพื่อที่จะจับคู่ผสมพันธุ์
โดยแมลงเม่าเนี่ยนะครับก็จะออกมาจากรังในช่วงพลบค่ำหรือว่าเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับก็จะบินเข้าหาแสงไฟ
เพราะว่าแมลงทุกชนิดจะถูกดึงดูดด้วยแสงไฟสีเหลือง
มันเนี่ยนะครับจะบินไปบินมาเพื่อที่จะจับคู่ผสมพันธุ์เมื่อสำเร็จแล้วก็จะกลับเข้ารังหรือว่าไปหาที่สร้างรังใหม่
พวกมันมีความสามารถในการชอนชัยครับแล้วก็มุดเข้าไปตามซอกหลืบต่างๆภายในบ้านได้ดีมากนะครับ
ไม่แปลกใจเลยนะครับที่เราเจอรังปลวกอยู่ตามจุดต่างไม่ว่าจะเป็นเพดานบ้าน
หรือแม้แต่กระทั่งในสมุดหนังสือที่วางในที่อับชื้นภายในบ้าน
หรือว่าที่ใดก็ตามแต่ที่มีแมงเม่าออกมาเยอะๆก็อาจจะกังวลนะครับว่าในบ้านเราเนี่ยนะครับมีปลวกหรือไม่
บ้านใครเจอแบบนี้เยอะลองไปสำรวจดูดีนะครับว่ามีรังปลวกหรือไม่ต้องรีบกำจัดทันที
การที่แมงเม่าออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องมีฝนตกก่อนนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศบริเวณนั้น
แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในพื้นที่ใกล้เคียงก็อาจจะส่งผลให้แมงเม่านั้นออกมาได้นะครับ
ก็คือเอาถุงพลาสติกไปติดอยู่กับหลอดไฟสี ขาวแบบนี้
หลังจากนั้นก็ผนึกด้วยเทปใสๆนะครับแบบนี้รอสักพักหนึ่ง
แมงเม่าก็จะบินเข้าไปในถุงแล้วก็บินเข้าไปรวมกันอยู่ในนั้น

แบบนี้ก็จะสามารถที่จะกำจัดแมลงเม่าเหล่านี้ได้อย่างอยู่หมัด

แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่มากวนใจเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะพี่น้องภาคเหนือก็คือเรื่องของค่าฝุ่นละอองครับ
เพราะว่าตอนนี้เองมีหลายจุดละทีเดียวที่อาจจะต้องระวังหน่อย
ใครที่จะเดินทางไปคงต้องเฝ้าตรวจสอบกัน
จุดแรกอยู่ที่บริเวณจังหวัดตากครับที่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดนะครับ
พบว่าตอนนี้มีค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งตอนนี้ใครที่ไปบริเวณนางกล่าวคงต้องหาหน้ากากอนามัยสวมใส่
เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าหากได้สูดดมมากเกินไป
ก็จะส่งผลต่อสุขภาพโดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจได้
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ